มีเหตุการณ์สุนัขจรจัดรุมกัดเด็กเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เป็นสุนัขจรจัดได้รุมขย่ำคอเด็กชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าในย่านนี้มีสุนัขจรจัดอยู่เยอะ
แต่ก็ไม่เคยมีใครเข้ามารับผิดชอบจัดการให้

เรื่องนี้มันก็เกิดปัญหามานานแล้วครับผมก็ให้ข่าวไปสองสามครั้งแล้ว
มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบที่เข้ามาดู ตอนที่ประชุมอำเภอวันกำนันผู้ใหญ่บ้านผมก็พูด มันมีผลกับการท่องเที่ยวแน่นอน เนี่ยตอนนี้ เกิดแล้ว มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ ในเรื่องนี้
ในเมื่อสุนัขกัดลูกฝรั่งแล้ว
ผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลเรื่องนี้
ทำให้จริงจังสักครั้งครับ
ผมว่าแค่สุนัขยี่สิบตัวนี้ผมว่า
ไม่เกินความสามารถของหน่วยงานที่รับผิดชอบหรอกครับ

สอง ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
บอกว่าปัญหาสุนัขจรจัดบริเวณหาดอ่าวนาง

และเคยเกิดเหตุกับนักท่องเที่ยวมาแล้วหลายครั้ง
แม้จะแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาดูแล
แต่เรื่องนี้ยังไม่สามารถแก้ไขได้
สุนัขจรจัดมากัดเด็กชายชาวฟินแลนด์วัยห้าขวบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณย่านการค้า
หน้าหาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่
หลังพ่อของเด็กและลูกอีกสองคน
กำลังกลับขึ้นมาจากบริเวณชายหาดกลับที่พัก
แต่ลูกชายคนที่ประสบเหตุกลับขึ้นมาทีหลัง
จู่มีฝูงสุนัขจรจัด สี่ถึงห้า ตัว
วิ่งมารุมขย่ำทำร้ายลูกชาย
ซึ่งเขาและชาวบ้านรวมทั้งนักท่องเที่ยวในบริเวณนั้น
ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือนำลูกชายออกมาได้
โดยลูกชายมีบาดแผลทั่วตัว
โดยเฉพาะที่บริเวณลำคอมีรอยเขี้ยวสองรู

มีรอยแผลฉีกขาดยาวประมาณห้าเซนติเมตร
ขณะนี้รักษาตัวที่โรงพยาบาลอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว

แต่แพทย์ยังต้องให้นอนรอดูอาการอีก สองถึงสาม วัน

ซึ่งแพทย์ได้ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าและบาดทะยักแล้ว
นายสารวุฒิสังทองอายุสามสิบปีชาวบ้านบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นน้องแอมมี่กำลังเล่นน้ำอยู่บริเวณชายหาด
ห่างไปไม่ไกลมากก็เห็นฝูงสุนัขประมาณ สี่ถึงห้า ตัว

ต่อมาได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวต่างชาติคาดว่าเป็นพ่อของเด็ก

ก็พบว่าฝูงสุนัขกำลังรุมกัดเด็กอยู่ในทะเลจนล้มลง
ต่อมามีนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณดังกล่าวเข้าไปช่วย
ตอนนี้ผมเห็นที่แรกก็มันคบกันอยู่แต่มันสี่ห้าตัว มัน
มันลุมครบตัวที่แดงกันอยู่สามนาทีได้ไหมรู้เพราะว่าหนังโบ้ที่ไงไอ้คน
จ้วงกันปันนี้เลย คือเด็กลมลงไปเลย เด็กนอนอยู่ในน้ำเลยช่างกัน อ๋อริม
น้ำพอดีนะครับ ริมน้ำริมน้ำวันนี้ เดี๋ยวผมเห็นในไก่เลือดที่ที่ต้นคอกัน
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยืนยัน
ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลัก
ขณะนี้ได้สั่งให้ทางประสุทธิ์พร้อมหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เข้าไปเริ่มดำเนินการกับสุนัขจรจัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ปัญหาที่เกิดขึ้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดยอมรับว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
และต่อไปจะมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน